เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนทำความรู้จักกับซอจียอนกันดูว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
และเริ่มเข้าวงการบันเทิงในประเทศไทยได้ยังไงค่ะ
นี่แหละค่ะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากหน้าตาเกาหลีเกาหลีของเธอที่มันอินเทรนด์มากเลยนะคะ
กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างคุณก๊อฟพิชยะคุณไม้พี่รัฐเนี่ยเขาชวนมาเทสเสียงที่แกรมมี่
ไม่เคยรู้ว่าจียอนเนี่ยร้องเพลงได้เหมือนกันนะ
กระทั่งบุคลิกของจียอนเนี่ยมันเตะตาคุณบอยทะกลเกียรติเข้าค่ะคุณค่ะ
เพลงติดหูแฟนคลับก็คือเพลงเพลงนี้ไปฟังกันดูจ้ะ

แล้วหลังจากนั้นเธอก็เริ่มมีผลงานแสดง
เริ่มต้นมาจากซิตคอมนัดกับนัท
นี่ไง จนสร้างตำนานรักร่วมค่ายกับอาเดอะสตาร์มาแล้ว อ๋อดังมากเลยนะ
ก่อนที่จะปิดฉากลงเมื่อปีก่อนแล้วก็มีกระแสดราม่าตามมาด้วยนะ
แล้วก็ที่เริ่มโด่งดังมากขึ้นเรื่อยเนี่ย
ก็เพราะว่าเพื่อนสาวสุดซีอย่างคุณชมพู่ก่อนบ่าย
ชักชวนมาฝากเนื้อฝากตัวกับอาเป็ดเชิญยิ้ม
จนทำให้เธอเริ่มที่จะมีพื้นที่โชว์ความสามารถ
ขายความหาปนความน่ารักในแบบฉบับของเธอในงานแสดง
แล้วก็รายการตลกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ทันฮิตติดลมบน
เป็นตลกซุปตาหน้าใสสายเลือดเกาหลี
ก็ต้องมาสะดุดซะก่อนกับสารพัดข่าวดราม่าที่เกิดขึ้น
มีการแฉพฤติกรรมของเธอกันมากมายเลยต้องบอกแบบนี้
โดนปลดทั้งหนังทั้งรายการอย่างที่คุณพลอยบอกจนแฟนเนี่ยก็หวั่นใจเหมือนกันว่า
มรสุมครั้งนี้ของเธอจะจบลงจริงอย่างที่เธอหวังหรือเปล่า
หรือว่าจะทำให้เธอหายหน้าจากวงการบันเทิงไทยบ้านเราไปเลยหรือเปล่า

ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างหนัก
กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอนะ
ในช่วงนี้หวังว่าเป็นกำลังใจให้ขอให้เรื่องนี้มันจบลงได้ด้วยดีทุกฝ่ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะในขณะที่อาอนัตภพลอดีตคนเคยรักเอง
ก็เคยออกมาให้กำลังใจผ่านโซเชียลมีเดียอย่างไอจีด้วยนะคะ